ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความ
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่เรารักครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อต้นทุนชีวิตของแต่ละคนของแต่ละครอบครัวไม่เท่ากัน
คำว่าสู้เท่านั้นที่จะมาทำให้เราฝ่าฟันความยากลำบากต่างไปได้
อย่างเช่นครอบครัวของพ่อศรีจากจังหวัดพิจิตรที่มาในวันนี้ครับ

ผมชื่อนายประศรีอิ่มยิ้ม อายุ สี่สิบสอง อาชีพรับจ้าง
รับจ้างทำถ้ามีหวานปุ๋ยเราก็ไป

ได้เดือนประมาณเดือนละครั้งครับ
พอหมดจากงานแล้วก็ไม่มีงาน
เราก็ต้องไปจับปลาน้อย
หาหอยผมพอได้กิน
ช่วงผมหางานอะไรทำไม่ได้

ช่วงนั้นมันไม่มีตังค์ผมจนจริง
ผมมีเมียแล้วก็มีลูก มีหลาน แล้วก็มีป้าพี่สาวของเมีย
ฉันชื่อนางมนธรรมนามสกุลปู่เถื่อน
ตอนนี้ทำอะไรไม่ไหวแล้วก็คือว่าตาข้างฝามองไม่เห็นแล้ว
มืดไปหมดเลย ตาบอดก็สามสิบกว่าปีแล้ว
ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดปีมั้ยไปรับจ้างเขาหักข้าวโพด
เราหิวข้าวหน้ามืดตาลายล้ม
ล้มคราวนี้ไม้ที่เราหักกระโพดมันเสียบตาเลย
รับจ้างที่ไหนก็ไม่ได้ไม่มีใครเขาเอาเราเลย
แบบว่าคนตาบอดตาฝ้าตาฟางนี่เขาไม่เอาไปแล้วเนอ
พยายามออกหางานทำมั่งอะไรมั่งก็

อย่างนี้มันก็ลำบาก

มันมาเฉียวเรา

ตื่นเว้ยตื่นตื่นพาเมียไปลำบาก
พอมาหลังนี่ผมก็หารับจ้างไม่ค่อยจะได้ช่วงนี้

เดินจากเนี่ยไปประมาณสามสิบหรือสี่สิบโล
เดินไปกลับก็ประมาณหกสิบกิโล
ตอนนั้นคิดแต่ว่าหาตังค์อย่างเดียวหาให้ลูกให้เมียให้ได้

พอไปขอเขาทำงาน
บางทีเขาก็ว่าเราตัวเล็ก เราทำงานไม่แข็งแรง
ใครก็ไม่เอาไปหารับจ้างที่ไหนก็ไม่ได้
บางเจ้าเขาก็ ให้เราค่าแรงถูกๆวันละร้อยกว่าบาทเนี้ยเราก็ต้องเอา
เราก็จะทำงานได้แค่ครึ่งวัน

เพราะลูกเมียไม่มีอะไรจะกิน

เห็นลูกกินข้าวกับก้อนเกลือก็สงสารลูก

ถ้าเรากินไปเราก็จะมีชีวิตอยู่ต่อ
เป็นลูกคนจน มีกินแค่นี้ก็ดีแล้วครับ

และอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่

บางวันผมก็ได้กับข้าวกลับมาบ้าน
พ่อแม่จะได้กินจะได้ไม่อด
อยู่บ้านผมก็จะช่วยล้างจานถูบ้าน

หนูประทับใจที่พ่อกับแม่เขา

อาหารที่ดีที่สุดในชีวิตผมก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูนี่แหละครับ

ปลื้มใจที่พาลูกมากินของอร่อย

ตอนนี้ผมก็จะตั้งใจเรียนและเรียนให้สูง
เท่าที่จะเรียนได้
ถ้ามีงานผมก็จะทำสุดความสามารถและเต็มที่
จะทำให้ลูกเรียนสูง
จะส่งเสียเรียนให้ถึงที่สุด
ผมเองจะเป็นยังไงก็ช่าง
ก่อนจะตายขอให้ลูกได้ดี

ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน

ด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรอ
อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวี ในยามที่มีวันนั้น ถ้ามีเงินสักก้อนผมก็จะให้เมียลองขายของดู

มันคือชีวิตจริง ที่เขาเผชิญ ไปพูดคุยกับเขาครับ
พ่อศรีจากจังหวัดพิจิตรอยู่ที่นี่แล้วครับ
สวัสดีแม่สวัสดีครับ ยาย
ชีวิตผมกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ผมเคยเป็นเหมือนกับสภาพของเด็กคนนั้น
แล้วพ่อผมก็เคยเป็นเหมือนคุณ
พ่อศรี เห็นบอกว่า
พ่อต้องเดินไปหางานไกลเป็นยี่สิบสามสิบโลเลยเหรอครับ
ครับเพราะว่าบริเวณใกล้ไม่มีใครจ้างเรา
เราก็แก่แล้วแล้วตาเราก็เป็นอย่างนี้
งานแถวบ้านในระแวกเนี่ยก็ไม่มีใครจ้างไม่มีงาน
ก็เลยตัดสินใจเดินไปเรื่อยอย่างนี้ไกลที่สุดกี่กิโล
ไปแถวบรรพฤษครับอำเภอบรรพฤษสี่สิบโล
จากโพทะเลไปบรรพฤษภิษัย ไปหางานเนี่ยเหรอ?
ไปหางานที่บ้านเกิดเมืองนอน อ๋อนี่

ก็เลยเดี๋ยวลองไปดูซิว่าที่นั่นใครจะจ้างงานอะไรบ้าง
แล้ววันที่ไปเนี่ยครับมีเงินติดตัวไปเท่าไหร่

จริงแล้วทิ้งเงินไว้ให้ที่บ้านยี่สิบบาท
คุณลองนึกถึงสภาพนะคนจนจริง
มีเงินอยู่ยี่สิบห้าบาทเอาติดกระเป๋าตัวเองไว้ห้าบาท
แล้วก็ควักยี่สิบบาทนี้ให้กับผู้เป็นเมียบอกว่า
เอาไว้ให้ให้เมียไว้ซื้อกับข้าวกิน
แล้วก็เดินไปเงินห้าบาทเอาไปเพื่อ
ไว้กินน้ำต่างข้าว

เห็นภาพหน้าเมียและลูก

ช่วงที่ลำบากที่สุดแล้วแย่ที่สุดเลยคือคือวันไหนช่วงไหน
ช่วงจังหวะที่ไม่มีใครจ้างเรา
ไม่มีเงินให้เมียกิน
เห็นบอกว่าสี่เดือนเต็มที่ไม่มีใครจ้างงานเลย

ในใจของผู้เป็นพ่อรู้สึกยังไงครับ?

ให้เมียและลูก กินดีกว่านี้ไม่ได้
แล้วตอนนี้พ่อมีงานไหมเนี่ย เดือนนึงก็มีสักครั้งหรือสองครั้ง
ก็ยังพอบรรทะมันทางได้ พ่อทำงานอะไรครับ
พ่อเคยมีฝันไหม ฝันอยากจะให้ลูกเรียนสูงสูง
พอลูกชายจบ สูงแล้วได้มีเงินเดือน มาจุนเจือในครอบครัว
พูดกันจริงนะว่าเป็นครอบครัวที่น่าเห็นใจมากแล้วนะคะ
น่าสงสารจริงทั้งที่เขาพยายามที่จะสู้แล้วรวมทั้งแม่ด้วย
ทอนจริงแล้วแม่เนี่ยเสียตาข้าง

ข้างขวาเนี่ยใหม่เลยแม่คิดท้อไหม?
ก็คิดท้อใจว่าชีวิตที่คงจะไม่ได้อยู่อีกแล้วว่างั้นนะฮะ
เลยคิดไว้ทิ้งก็คิดถึงลูก นะ
ก็คือว่าต้องสู้ลุกขึ้นมาสู้อีก
สูญเสียดวงตาไปแต่ไม่ท้อออกหางานอีกเหมือนกัน
ออกหางานทำคู่กับแฟนมา
ถ้าไหนไม่มีงานก็คือว่าต้องอยู่บ้านเขาไม่เอาไง
ก็คือว่าตาบอดแล้วก็อีกตาข้างดีก็เราก็มองไม่ค่อยเห็นตามฝ้าฟาง
ท้อแทงกันนั่งทีก็นั่งร้องไห้
ก็คือว่าเราไม่มีเงินกลับมาบ้านมาซื้อข้าวซื้ออะไรให้ลูกกิน
ตอนนี้ก็คือพ่อศรีคนเดียวเลย เดินหางานอยู่ อ่าคือว่าคนเดียว อ่า
รู้สึกยังไงครับที่เห็นพ่อทอนต้องทำงานหนักอยู่คนเดียวภายในครอบครัว
ก็คือว่า สงสารเขาแล้วก็รักเขาแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีเขาสักคนก็แม่ก็อยู่ไม่ได้
เอ็ม หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูกปีนี้

ปีเหรอลูกเหรอ เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
หนูเสียใจไหมที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน

ก็เสียใจครับแต่ทำไงได้หรอครับ
ผมเกิดมาในครอบครัวนี้ จนแต่ไงผมก็ภูมิใจที่เกิดในครอบครัวนี้นะครับ

ลำบากมากไหมลูกในครอบครัวเราอะ

แล้วหนูมาในรายการของเราเมื่อเช้าหนูกินอะไรลูกข้าวกับอะไร
ได้กินข้าวกับอาหารทั้งสี่อย่างครับ
ก็มีพะโล้แล้วก็ไก่ทอดไก่กระเทียมทอดแล้วก็ต้มยำ

หนูอยากให้บ้านเรามีอย่างนี้ทุกมื้อไหมลูก

เขาก็จะมีเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กอย่างนี้ใช่ไหมลูก

เด็กกินกันจะหมดแล้วอาหารก็จะเหลืออย่างนี้

ก็เลยให้ให้เอ็มเอากลับมาบ้านเหรอลูก

เอ็มเอาได้อาหารมาแล้วเหรอ?

ก็ไม่มีแล้วครับหายไปเลย

ผมก็รู้สึกเสียใจครับเพราะว่า
ผมอยากได้เอากลับมา
กลับมาบ้านให้ครอบครัวได้กินอย่างอร่อย
จะได้ไม่ต้องกินข้าวกับก้อนเกลือครับ
แล้วเย็นวันนั้นตกลงว่ากินข้าวกับอะไร

ยายเมียดยายเมียดเป็นใครในบ้านหลังนี้

ยายยายสงสารหลานไหมที่เนี่ย

ก็สงสารสุดใจเนี่ยและรักด้วยจ้ะ
ถึงได้อยู่กับลูกกับหลานมาทุกวันนี้
ทนอยู่เพื่อหลาน
เคยว่ากินข้าวก้นเกลือบอกว่า

พ่อวันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนสักก้อนหนึ่งไปต่อชีวิต

ไป ซื้อสามล้อเครื่อง

แล้วก็ พาแม่ไปขายของยาม
พ่อไม่ได้ไปรับของเก่า
แม่ขายอะไรได้แม่ทำอะไรเป็น
ก็ขายบางทีก็เป็นบัวลอย
มั่ง ขายตาม ตลาดนัดเนี่ย

ถ้าวันนี้โชคดีได้เงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ผมก็จะดีใจด้วยนะครับ

ก็หมายถึงว่ายังมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเสมอ
และวันนี้ครับครอบครัวของพ่อศรีครับ

ที่จะทำให้ชีวิตและครอบครัวนั้นดีขึ้น
ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
แกะเปลือกข้าวโพดและใยข้าวโพด
ออกในจำนวนสิบห้ากิโลกรัม
ภายในเวลาสองนาทีครึ่ง

สิบห้าพ่อตีละครั้ง